พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว

เห็นว่าคนโสดจะกลัวมาก
บางทีไปแล้วแบบไม่มีใครให้กอดไงขาดความอบอุ่น
หันไปก็เจอทางนู้นเขากอดกัน
หันมาเขากอดกันอีกและเราอยู่เหงาคนเดียว
หนาวจากอากาศไม่พอยังหนาวจิตใจด้วยนะคะ

แต่ต่อไปนี้นะคะ นี่ค่ะททท.ครับ เขามีการจัดทัวร์
จัดทริปนะคะจัดทัวร์คนโสดจ้า

ดีนะดีนะคะก็จะเป็นการรวมคนโสดโสดและโสด

เป็นคู่ถูกไหม อาจจะปิ๊งรักกันก็ได้
ใช่เขาจัดกิจกรรมดีแบบนี้นะคะก็ดีนะคะ
จัดตั้งแต่สักประมาณช่วงปลายปียาวไปถึงกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักด้วย
แล้วก็ไปร่องเรือโรแมนติกแบบนี้ใช่ไหม
ร่องเรือก็มีบินก็ได้นะคะหลากหลายเลย
คุณผู้ชมรายละเอียดเยอะมากอยากให้ฟังจริงค่ะ
ข้อมูลนี้เปิดเผยมาจากคุณถาปนีเกียรติภัยบูลนะคะ
รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือว่าทททนะคะบอกว่า ทททเนี่ยเตรียมที่จะทำเส้นทางท่องเที่ยว
ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวแบบเฉพาะกลุ่มมากขึ้น
หนึ่งในนั้นคือเส้นทางท่องเที่ยวสละโสดนะคะ
ใครโสดเนี่ยโอ้โหยิ้มกระหยิ่มยิ้มยอกในใจเลยนะนะคะ
เอาล่ะรูปแบบของการเดินทางเนี่ยก็จะมีด้วยทั้งเครื่องบิน
ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไปทำกิจกรรมต่าง
เช่นไหว้พระขอพรให้เจอเนื้อคู่เจอคนดี

เบื้องต้นทททได้มีการหารือกับผู้ประกอบการเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จะนำร่องเส้นทางได้ก่อนเลยคือในช่วงต้นปีหน้า
โดยจะมีการแถลงข่าวเปิดเผยรายละเอียดอีกครั้ง
คือในวันที่สิบสี่ธันวาคมนี้นะคะ
ทริปนี้เปิดให้สำหรับคนโสดเท่านั้นนะคะ
พี่บุ๊ค โสดไหมเนี่ย? จ๋า
พี่บุ๊คไปทริปนี้ไม่ได้ซะแล้ว
โอ้ อกหักกันเป็นแถวเลยนะ คะ อ้าว ครับ

เพิ่มโอกาสในการเจอเนื้อคู่ต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์

เพื่อหาเนื้อคู่ต้อนรับช่วงวาเลนไทย
ให้นักท่องเที่ยวร่วมทริปเดินทางได้มีโอกาสสมหวังในความรักนะคะ
เหตุผลที่เจาะกลุ่มนี้เพราะอะไรล่ะ
เพราะคนโสดเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อ

ก็โอเคยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว

ทางการท่องเที่ยวก็จะได้ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ย
กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ

ใช่เป็นคิวปิดนะ คิวปิดสอนรักให้คนโสดเขานะ
เขามีเป้าหมายนะในการเลือกคนโสด
เพราะเขาบอกว่าคนโสดเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อ
ไม่มีภาระเรื่องของการค่าใช้จ่ายในการดูแลครอบครัว
แล้วบางทีคนโสดเขาก็เอ๊ะเราจะไปไหนกับใครดีนะ
คือครอบครัวไม่ว่างคนรักไม่มีไปทริปนี้ดีกว่า
ไปทริปนี้เนี่ยคือมันมีแพชชั่นในการที่จะไปไงนะคะ

นอกจากนี้ค่ะการส่งเสริมการท่องเที่ยวสายบุญก็มีนะคะ
หรือเขาเรียกว่าศรัทธาทัวร์ศรัทธาทัวร์เนี่ยจะเป็นการจัดทริป
บนเครื่องบินทัวร์ประเทศไทยภายใต้ชื่อบินทั่วไทย ได้มงคลทั่วทิศนะคะอ่า
เครื่องบินเนี่ยก็จะบินไปทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
เป็นเฟสที่สองโดยอยู่ระหว่างการหารือกับการบินไทย
ครั้งนี้อาจจะเป็นการเพิ่มเติมจากกิจกรรม
บินวนบนฟ้าไม่ลงจอดนะคะ
เช่นการบินลงพาไปไหว้พระที่วัดป่าหรือวันสำคัญต่าง
ที่นักท่องเที่ยวต้องการที่จะลงไปไหว้พระขอพรนะคะ
รวมทั้งจะมีการขายสินค้าบุญบนเครื่องด้วย
เช่นเครื่องลางของคลังมีไอ้ไข่ไหมล่ะ
ขายบนเครื่องนะคะ ไม่แน่นะ
ให้เช่าบูชาบนเครื่อง กิจกรรมนี้มีไปรอบหนึ่งแล้วนะ
แล้วก็คราวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรอบสองอีกนะครับ
ใครสนใจก็ไปกันได้นะฮะกิจกรรมของทททเขานะฮะ
โดยเฉพาะทริปสละโสดใช่ไหม สละโสด
คนโสดไปสละโสดกันนะฮะ